วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยการเตือนภัยและเตือนใจเกี่ยวกับอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ
ที่จังหวัดขอนแก่นมีรถกระบะส่งของคนขับหลับในนะครับ
พุ่งชนท้ายรถของนักข่าวสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง
เสียหลักพลิกคว่ำตกลงไปในคูน้ำข้างทาง
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
อุบัติเหตุรายแรกที่จะนำมาเตือนใจผู้ใช้ถนน
เกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพในพื้นที่บ้านหนองเบน
ตะบนโนนท่อนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ที่เกิดเหตุพบรถเก่งนิสันมาร์ทสีขาว

ตกลงไปหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ในคูน้ำข้างทาง
โดยมีรถกระบะส่งของยี่ห้ออีซูซูสีขาว
ซึ่งส่วนหัวของรถปักลงไปในคูน้ำเช่นกัน
ตำรวจสอบสวนนายธนพลเหลาแดงอายุ ยี่สิบสี่ ปี

กลับจากไปส่งของให้ลูกค้าที่จังหวัดหนองคาย

จึงทำให้เกิดอาการวูบหลับใน
และพุ่งชนรถเก๋งคันหน้าอย่างจัง
ด้านนายธรรมนูลโพศีอุ่นผู้สื่อข่าว
ซึ่งเป็นเจ้าของรถเก๋งสีขาวระบุว่า

ของรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง
ที่ไปมอบโฉนดที่ดินให้กับชาวบ้าน

แต่จู่ก็ถูกรถของคู่กรณี

โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

บริเวณสี่แยกรวมโชคอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งฝั่งตรงข้ามได้รับสัญญาณไฟเขียว
ส่วนถนนฝั่งที่ติดตั้งกล้องวงจรปิด

แต่จู่ก็มีรถตู้คันหนึ่งขับมาด้วยความเร็ว

กำลังได้รับสัญญาณไฟเขียวอย่างจัง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา

อุบัติเหตุดังกล่าวมีผู้บาดเจ็บสามคน
หนึ่งในนั้นเป็นหญิงสาวได้รับบาดเจ็บสาหัส
และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนครพิง
และพบว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุบนถนนในเขตเทศบาลเมืองบุรีรำ
เมื่อชายชาวอังกฤษวัย หกสิบเจ็ด ปี
พุ่งชนรถยนต์ของชาวบ้านที่กำลังจอดติดไฟแดงอยู่เจ็ดคันรวด

ตำรวจสพเมืองบุรีรำต้องเร่งเคลียร์ถนน
เพื่อเปิดเส้นทางให้รถสัญจร
ตำรวจเชิญชาวต่างชาติและภรรยาชาวไทย

ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตร
ซึ่งทราบว่าเพิ่งกลับจากไปรับน้องชายในตัวเมือง
และกำลังกลับบ้านภรรยาที่อำเภอบ้านด่าน
แต่พอมาถึงสี่แยกไฟแดงรมบุรี
เกิดอาการหน้ามืดและไม่สามารถบังคับรถได้
พุ่งชนรถที่จอดติดไฟแดงอย่างจัง

เดินทางกลับมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
ซึ่งผู้ก่อเหตุก็พร้อมที่จะชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่าง